ที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ชุมชนเป็นตลาดโคกสำโรงด้วย

แล้วมันเกิดเพลิงไหม้ขึ้นได้ยังไง
เนี่ยเพลิงมันก็โหมลุกไหม้อย่างรุนแรงค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลตะมนตโคกสำโรง
แล้วก็กู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์ค่ะ
เข้าไปฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้ของบ้านเรือนประชาชน
อยู่บริเวณตลาดโคกสำโรงที่อำเภอโคกสำโรงลบบุรีนะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยบ้านมันเป็นลักษณะบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูงค่ะอยู่
เลขที่ สี่สิบเก้า ตั้งอยู่หลังอาคารพาณิชย์นะคะ
เพลิงมันโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงแล้วก็กำลังจะลามไปติดบ้านที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามเข้าไปดับเพลิงแต่อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างทุลักทุเลนะ
เพราะว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นซอยที่ค่อนข้างเล็กค่ะก็เข้าไปใช้เวลาควบคุมเพลิงอยู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมง
สงบลงค่ะแน่นอนว่าก็เสียหายทั้งหลังเลยนะคะ
สำหรับบ้านหลังนี้แต่โชคดีที่ยังไม่ได้ลุกลามไปที่บ้านข้างเคียงค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นนะคะเขาบอกว่าบ้านต้นเพลิงเนี่ยมีเจ้าของบ้านชื่อว่านางบรรจงพัฒนางาม
คือเจ้าของเนี่ยเขาไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะแล้วก็ปล่อยทิ้งรกร้างมานานกว่าสิบปีแล้ว
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเห็นควันไฟลุกไหม้ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าด้านหลังอาคารพาณิชย์
เดินไปดูอ้าวปรากฏว่าไฟมันไหม้ซะแล้วรีบตะโกนบอกให้ชาวบ้าน
แล้วก็โทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้มาทำการช่วยเหลือ
ตอนนี้ยังไม่รู้นะคะว่ามันเกิดจากอะไรทำไมไฟถึงไหม้ขึ้นมาได้
เดี๋ยวพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาบอกว่าเขาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวจะประสานให้ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียด
เพราะต้องมาดูกันว่าตกลงแล้วมันไหม้จากอะไรและอีกอย่างหนึ่งบ้านเนี่ย
มันถูกทิ้งรกร้างมานานเป็นสิบปีด้วย ค่ะ อืม อืม